นอกจากเรื่องผีป่องผีปอบอะไรอย่างนี้อีกหนึ่ง
เรื่องความเชื่อของชาวบ้านก็คือผีกระสือ
ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะที่จังหวัดชายภูมิ
ชาวบ้านเขาไปเจอกับแสงไฟประหลาดอีกแล้ว
และเขาก็มีความเชื่อว่าแสงแบบนี้แหละ
ผีกระสือ เดี๋ยวก่อนนะ
สัปดาห์ก่อนเดือนที่แล้วอารวาสที่ลบบุรี

ละที่กันค่ะกระสือไม่ได้ลอยข้ามจังหวัดนะคะ
แต่บอกเลยว่าเขาบอกอย่างนี้ว่าชัดเลย
เหมือนมากคล้ายมากเหมือนมีแค่หัวกับไส้
แต่ถ้าดูแบบนี้มันก็มีความคิดจินตนาการไปได้นะ
ดูสว่าง สีเหลืองแดงส้มไหมภาพนี้นะคะเออสว่างโล่เลย
ชาวบ้านที่ชายภูมิเขาถ่ายได้ที่บริเวณท้ายหมู่บ้านกุฎละลม
ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
หลังจากนั้นคนที่ถ่ายภาพเนี่ยเขาก็เอามาให้เพื่อนบ้านดู
เหมือนส่งในไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเพื่อนบ้านอะนะ
แล้วก็เอามาดูกันทีนี้โอ้โหพอเห็นปั๊บว้าวุ่นเลยครับงานนี้
เชื่อกันเลยว่าแสงแบบนี้แหละผีกระสือ
แล้วก็คาดว่ามันน่าจะถอดหัวออกมามากินกบกินเขียดตามทุ่งนาหรือเปล่า
ทีมงานตลอดข่าวของเราที่จังหวัดชายภูมินะคะลงพื้นที่ไปเลย
แล้วก็ไปพบว่ามีชาวบ้านเนี่ยรวมกลุ่มกันนะยืนเมาส์โซเลโซเลกันอยู่

ยืนเมาส์มอยกันอยู่เรื่องของผีกระสือนี่แหละคราวนี้เราก็ไปพบกับคนที่ถ่ายภาพได้นะ
ชื่อว่าคุณจิรัตน์ตั้งพงศ์อายุสามสิบสองปีเป็นชาวบ้านกุดละลงเขาก็บอกว่าตอนที่เขาเนี่ยนั่งเล่นอยู่ที่บ้านเนี่ยช่วงประมาณสักสองทุ่มเนาะคืนวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง อืม
มองฟ้ามองไปที่ทุ่งนาก็ไปเห็นแสงไฟเนี่ยลอยเหนือยอดไม้กลางทุ่งนาทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน

เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้
ถ่ายไปทั้งหมดเนี่ยห้าครั้งแชะแชะแชะแชะแชะ

แล้ว แล้วหลังจากนั้นแสงไฟเนี้ยมันค่อยๆหลีลงหลีลงแล้วหายไป ลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ ถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้ สีแดงๆมันก้อนใหญ่ๆขึ้นกับพี่
ตอนแรกนึกว่าคมตอนแรกลมมันพัดมามามาทางนี้เลยครับนะแต่วันนี้มันกลับแล้วมือนะครับ วันนี้มันมีคมร้อยด้วยครับเลย ครับมันย้อนกลับ ครับย้อนชนลมไป ผมอยู่บ้าน อืม มันจีมันยี่ย้อนดิ ย้อนกับลม อืมตอนนั้นทำไมอย่าง
แล้วคิดว่าเป็นยังไง
ไม่กล้าถึงพูดถึงชื่อเลยอะ คุณดูนะรูปที่เขาถ่ายอะมันแอบเหมือนมียวงด้วยไงมันเหมือนเป็นไส้อะจริง
ที่สำคัญเขายืนยันนะว่าไอ้ที่เห็นลอยน่ะมันลอยทวน

ซึ่งตรงนี้จะบอกว่ามีจอมปลวกขนาดใหญ่ใต้ต้นตะโกที่มีอายุเก่าแก่นับร้อยปีด้วย
แล้วยังมีรูขนาดใหญ่ปากรูเนี่ยมีคราบสีขาวติดอยู่
คราบอะไรก็ไม่รู้คล้ายกับว่ามีการเข้ากันออกเป็นประจำ
เขาบอกงี้นะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าหรือมีงูใหญ่อาศัยอยู่ในจอมปลวก
งูใหญ่แบบนี้เลยเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่
และช่วงคืนวันพระก็คือวันลอยกระทงยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
จะได้ยินเสียงโครมคลามโครมคลามใกล้กับจอมปลวกด้วย
เออคือเหตุการณ์นี้เขาเห็นภาพวันที่ยี่สิบ
แต่เขาบอกทุกวันพระจะได้ยินเสียงแบบนี้
ทีนี้เราก็ไปถามอาจารย์ออสหน่อยค่ะรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

ท่านก็บอกว่าไม่ยืนยันนะว่าแสงที่เห็นเนี่ยเป็นกระสือหรือไม่
อาจจะเป็นว่าวติดไฟไหมเหมือนที่เคยเป็นข่าวมา

ว่าวติดไฟก็มีโอกาสเป็นไปได้
หรืออาจจะเป็นอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนไหม

ติดไฟเดี๋ยวนี้เขามีเอามาแปลอักษรอักษรเขาอาจจะติดไฟไว้ก็เป็นได้ใช่ไหม
หรือจะเป็นอะไรดีอุปกรณ์พยากรอากาศไหม
ช่วงนั้นแล้วมันเป็นช่วงแบบว่าหลังลอยกระทงพอดี
มันก็ชวนคิดไปได้เยอะเพราะอะไรที่คิดว่าเป็นกระสือ
เราไม่เคยเห็นภาพที่มันชัดเจนหรอกครับ
แล้วก็มักจะเห็นเป็นแค่ดวงไฟลอยไปลอยมา
ตนาการจากสิ่งที่มันเห็นเลือนลางนี่แหละ
มันก็อาจจะเป็นภาพลวงตาหรือจินตนาการ
ที่เราเห็นไฟอะไรและจินตนาการไปได้อันนี้ก็เกิดขึ้นได้
สุดแล้วแต่ความเชื่อใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ